ไปที่วัดโพเด็ดค่ะอยู่ที่ตำบลลำปำอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
เข้ามาถึงที่วัดแห่งนี้อ่าแล้วก็กราบพระไหว้พระเป็นสิริมงคล
แต่ว่าสิ่งที่มันประหลาดใจเห็นแล้วต้องตะลึงงึงงันอุทานออกมา
นี่ก็คือธรรมาสนั่นเอง ใช่ เฮ้ยแบบนี้ไม่เคยเห็นนะ
ธรรมาสนี้นะคะรูปร่างมันโอ้โหแปลกตาจริงนะคะ
ไปสังเกตดีดีเนี้ยนะคะมันเหมือนเป็นรากไม้อะอืม
ใช่ไหมเป็นรากไม้ต้นไม้ใหญ่ใหญ่แล้วก็เอาราวบันไดเนี่ย
มาประดับมาประกอบให้เป็นธรรมาสแบบนี้ ครับ
เด่นเป็นสง่าอยู่กลางสาลาเลยค่ะลักษณะนี้นะคะของธรรมาสเนี่ย
จะมีพนักพิงสองเมตรนะกว้างประมาณเมตรครึ่งเออเห็นไหม
บอกได้เลยว่าหนึ่งเดียวที่ไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะด้วยความที่อยากจะรู้ที่มาที่ไป
ทีมข่าวตลอดก็เลยไปถามพระอธิการวิชัยซึ่งเป็นเจ้าอาวาส
ท่านเล่าบอกว่าธรรมาสนี้นะทำมาจากรากไม้ใหญ่
ตอนที่พระท่านไปรับกิจนิมนต์เป็นประธานบวชต้นไม้
ก็เห็นรากไม้ที่ชาวบ้านขุดขึ้นมา
มันมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะเหมือนเป็นที่นั่งได้อะค่ะ
เหมือนเป็นแบบธรรมาสได้เลย
ท่านก็เลยขอนำมาเปลี่ยนสภาพอืม
ตกแต่งหน่อยเกลาหน่อยนะคะ
แล้วก็เอาบันไดมาติดตั้ง
ก็ออกมาเป็นธรรมะเก๋แบบนี้
ไปฟังเสียงพระอาจารย์เลยดีกว่าไหมคะ ของเก่ามันก็มีแล้วแต่พอไปเห็นมันเป็นรูปแบบธรรมาสน์ พอมาใช้ได้ก็เลย ขอเพื่อน เพื่อนก็ถวายมา มันเป็นรูปเป็นรูปธรรมาสน์ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพียงแต่ใส่บันได มันเป็นรูปธรรมาสน์อยู่แล้วแล้วก็เห็นมัน
เป็นของแปลกๆแต่ว่าไม้มันอายุยืนด้วย หลายร้อยปี เออที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้นั่นเองอะเนาะ
ค่ะบางอย่าง เห็นธรรมาสแบบนี้แล้วมันก็แปลกดี
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เห็นแล้วมันดูแบบ

อยากจะให้ดูคือมันมีไฟด้วยอะ
ไฟตรงธรรมาสอะ หมุนไฟ ไฟน่ะ มีไฟยังไงอะ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม แวบแวบแวบแวบเนี่ย อ๋อ

เออเอามาตกแต่งเอง เห็นไหมมันจะได้มีความสวยงาม
ดูเป็นสีสันนี้ มีความร่วมสมัย
เป็นการตกแต่งทำให้ดูแล้วน่าสนใจมากขึ้นนะ
แต่ไม่ใช่แค่ธรรมาสรากไม้นี่คุณผู้ชม

แบบที่เราชอบเอาแป้งมาโรยอะ
เอาแป้งมาโรยปลาปลาทอด

นี่ไงเรือค่ะเป็นซากเรือล่มโบราณอายุกว่าสองร้อยปีเลยนะ
ชาวบ้านเขาพบไงเขาก็เลยเอามาถวายให้วัด
ทีนี้เนี่ยผ่านไปท่านพระอาจารย์เห็นว่ามันน่าจะใช้ประโยชน์อะไรได้มากกว่านี้
เอามาประดับนะคะเพื่อใช้งานด้วยแล้วก็ใช้ในพิธีต่างในวัด
มันก็ถือว่าได้ประโยชน์นะคะในเรื่องของการเอาซากเศษไม้ที่ขุดค้นพบ
เอามาทำให้เกิดประโยชน์นอกจากตั้งเอาไว้เก๋เฉยแล้วเนี่ยยังสวยงามอีกด้วย
ใช้งานได้ด้วยนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นความเลื่อมใสด้วยแหละนะ
ซากไม้ซากเรืออายุเป็นร้อยปีแบบนี้นะอยู่ในวัดแล้วใช้ประโยชน์ได้ก็ไม่เหมือนที่ไหนจริงที่จังหวัดพัทธลุงนะคะ
วัดโพเด็ดนั่นเอง
จริงอย่างที่คุณแม่ชีสาบอกแบบนี้ไม่เคยเห็นนะ
ใช่ไม่เคยเห็นนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะถือว่าอันนี้เห็นธรรมะแปลกแล้วก็ต้องตะโกนว่าสาธุอย่างที่บอกไป ใช่